บรรยากาศการขายเสื้อผ้าชุดสีดำในเขต

แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี
นางสาวนิสาชนสถาผลสวัสดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
จ้าของร้านขายเสื้อผ้าหน้าตลาดเทศบาลบ้านดู่ตำบลในเมืองบอกว่า
ตอนนี้เสื้อสีดำเป็นที่ต้องการของประชาชน และเริ่มประสบกับปัญหาสินค้าขาดตลาด
ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ซื้อจึงต้องสั่งสินค้าเพิ่ม
แต่ว่าทางแหล่งผลิตแบ่งขายให้ในจำนวนไม่มากเนื่องจากผลิตไม่ทันเช่นกัน
ส่วนราคาขายยังคงขายในราคาปกติค่ะ
ส่วนที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วช่วงนี้คึกคักมากขึ้น
มีพ่อค้าแม่ค้าจากจังหวัดต่างๆที่ไปเลือกซื้อเสื้อผ้าสีดำ
ส่งผลให้บริเวณหน้าตลาดการจราจรค่อนข้างติดขัด
เจ้าของร้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ายอดขายเสื้อผ้าชุดขาวและดำช่วงนี้
ขายดีเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว บางวันขายจนสินค้าหมดสต็อก
ส่งผลให้ราคาเสื้อผ้าขยับขึ้นอีกร้อยละยี่สิบ
ใส่ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ด้านพันตำรวจเอกเสกสรรวัฒนพงศ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคลองลึก
พร้อมด้วยพันตรีชาญว่องวัยเมธี
ผู้บังคับการกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบูรพา
เช่นเดียวกับบริเวณหน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
เจ้าหน้าที่ศุลกากรจัดมาตรการตรวจสอบการขนส่งเสื้อผ้าไปขายในตลาด
เพื่อป้องกันการลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมาย
ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดยะลา
นางนิชาริยา สุปันตรี เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าบนถนนสายกลางเมืองยะลา
ได้นำเสื้อสีดำออกวางขาย
และก็มีลูกค้าที่ทยอยมาเลือกซื้อชุดดำกันจำนวนมาก
ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ทำให้เสื้อผ้าชุดสีดำขายดี
เพราะว่าประชาชนตั้งใจสวมใส่ชุดสีดำ
เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช